พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ไปที่นั่นไปเจอกับนี่เลยตะเคียน

ตะเคียนก็เจอกันทุกวี่ทุกวันเล่าตลอดไม่เบื่อหรือยังไง
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปจะบอกให้สองสาว
ตะเคียนที่จะพาไปเนี่ยนะระดับแบบว่าอภิมหาตะเคียน
มากันเป็นครอบครัวเรียกว่าเป็นตะเคียนแฟมิลี่
พ่อแม่ลูกมาครบมาครบเลยเหรอ?

นี่คือตะเคียนแฟมิลี่อย่างที่ผมบอกไป
พ่อแม่ลูกตะเคียนมากันครบใช่แล้วล่ะครับอยู่ที่นี่เลยฮะ
ถูกพบที่กลางแม่น้ำน่านอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์
คือชาวบ้านที่นั่นเขาฮือฮาอย่างมากฮะ
โดยเฉพาะคนที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้
ต้นตะเคียนทั้งสามต้นเขาบอกว่าลอยขึ้นมาเอง
อยู่ลอยขึ้นมาเองเป็นไปได้เหรอ
เขา บอกว่า หลังจากที่ชาวบ้านเขาจุดธูปบอกจุดธูปภาวนา เออ นั่นน่ะสิ
ก็ลอยขึ้นมาเลย เขาเล่ามาแบบนี้นะ
ยังไงทราบลองไปถามคนที่พบตะเคียนหน่อยก็คือคุณพี่นาราสิริเริกนะครับ
คนที่พบกับตะเคียนพี่ดาราเล่าว่าขณะที่พี่แกควบคุมการขุดลอกคลองน้ำ
อยู่ประมาณสักช่วงห้าทุ่มปรากฏว่ารถแบ็คโฮไปตักเจอ
เข้ากับต้นตะเคียนที่อยู่ในแม่น้ำ คือตอนนั้นเนี่ย
ก็พยายามนะที่จะนำต้นตะเคียนดังกล่าวขึ้นมา
แต่ตักยังไงยังไงก็ไม่สามารถตักขึ้นมาจากน้ำได้
ทำไงดีพี่นาราแกเลยจุดทูบบอกกล่าวจุดทูบไปเก้าดอก
แล้วบอกกล่าวกับต้นตะเคียนว่าขึ้นมาเถอะขึ้นมาขึ้นมาขอให้ขึ้นมาเถิด
เท่านั้นแหละโอ้โหต้นตะเคียนทั้งสามต้นก็ลอยขึ้นมาจากน้ำเอง
อย่างน่าประหลาดใจใครจะไปเชื่อไม่ได้ลอยขึ้นมาต้นเดียว
เอา ลูกเอาแม่ขึ้นมาด้วยตัวพ่อลอยขึ้นมาก่อน แต่

คือหมายถึงท่อนใหญ่ท่อนเล็กท่อนกลางท่อนน้อยมาหมดเลย
ถูกต้องครับคือพอขึ้นมาแบบนี้ปั๊บ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนงงคนงานตกใจหมดเลย

หลังจากนั้นครับนำต้นตะเคียนขึ้นมาไว้อยู่บริเวณริมฝั่ง
พอรุ่งเช้าเนี่ยก็อย่างที่เห็นฮะ
นำผ้าเจ็ดสีความยาวในแปดวามาวัดเอาไว้ที่ปลายต้นตะเคียน
พร้อมกับมาลัยเจ็ดสีตามความเชื่อ
สุดท้ายนี่นี่ครับเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
ท่านมาสำรวจลงพื้นที่เลยนะครับ
แล้วท่านก็ได้ทำหนังสือเลยนะฮะ

ทำหนังสือฮะขอทางนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิษฐ์
เพื่อที่จะนำหนึ่งในสามต้นตะเคียนไปเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดนั่นเอง
อัตมาขอขอบินทบาทต้นตะเคียนนี้ไปแล้วกัน
เอาไปไว้ที่วัดให้เหล่าบรรดาญาติโยมที่มีความเชื่อ
ได้มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป

แล้วตะเคียนอีกสองต้นที่เหลือทำไง

ทางเทศบาลจะมอบอีกสองต้นนะไปไว้ที่วัดร่องเซี่ยว
อีกต้นไปไว้ที่วัดหมอนไม้เพื่อเก็บรักษาเอาไว้
เรียกได้ว่าแยกทางจากกันสักพักหนึ่ง
ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
สำหรับตะเคียนทั้งสามต้นที่เขาว่ากันว่าเป็นตะเคียนแฟมิลี่
พ่อแม่ลูกนะครับนั่นคือเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟัง
แต่คนที่มีความเชื่อพวกนี้เล่าแบบนี้แล้วกัน
เป็นการประชาสัมพันธ์ไปด้วยเผื่อใครจะไป
วันพระราชสมดีที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับ
ก็จะมีการร่วมกันทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนทั้งสามต้นนี้ด้วย
ก็ไปกันได้ตามวัดที่ผมบอกไป
วัดร่องเซี่ยววัดหมอนไม้
รวมไปถึงอีกหนึ่งวัดคือวัดไผลล้อมครับ
ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะ ไปไปไป
นะคะ ถ้ามีเวลาก็ไปไปแล้วก็ไปสามวัด คุณจะไปเหรอ

ของคุณชนะเนี่ยเป็นตะเคียนแฟมิลี่

เฮ้ย คุณมาว่าผมโกหก
แฟมิลี่พ่อแม่ลูกแล้วไม่มีตะเคียนปู่ตะเคียนย่าได้ไง
เออต้องมีเหรอคะ มีตะเคียนปู่ตะเคียนย่าด้วย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลย
ตะเคียนปู่ตะเคียนย่าอายุเก่าแก่สองร้อยปีนะคุณผู้ชม
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ครับ ไปค่ะบริเวณเกาะกลางลำห้วยเชียงรวงนะคะ
อยู่บ้านโนนกอกอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ตอนนี้ชาวบ้านที่มีความเชื่อคุณเห็นไหมคะ
ปูเสือปั้นข้าวเหนียวกันเลยค่ะคุณ
เฮ้ยไอ้บรรยากาศแบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอด
เหมือนนั่งอยู่ริมน้ำตก จ้ำข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวนี่
โอ้โหแล้วก็จกส้มตำกันคนละไม้คนละมือ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วทำไงอิ่มแล้วอ้าวล่ะไปขอพรกันดีกว่า
หลังจากที่ปูเสือนั่งรอกันอยู่นี่นะคะ
คือวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขามีการขุดพบ
เป็นตะเคียนยักษ์จำนวนสองท่อน
ซึ่งเขาคาดว่าตะเคียนยักษ์สองท่อนนี้จะมีอายุอยู่ที่ราวสองร้อยปี
ก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นตะเคียนปู่ตะเคียนย่าแหละ
พร้อมกับตั้งชื่อตะเคียนคู่นี้ให้ด้วยบอกว่าตะเคียนปู่คำและย่าทรัพย์
ปู่คำและย่าทรัพย์ ใช่ของคุณเมื่อสักครู่นี้มีพ่อแม่ลูก
นี่ปู่คำย่าทรัพย์ค่ะที่อุดรธานีค่ะ
แล้วงานนี้พอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปแป๊บเดียวคุณผู้ชม
ยังไง วันที่สี่นี่เองนะหลังจากที่เขาขุดเนี่ย
นี่วันที่ยี่สิบห้านะ ยี่สิบวันผ่านไปโอ้โหของเส้นไหว้เต็มไปหมด
ตะเคียนขาวไปหมดแล้วค่ะคุณ เต็มไปหมด อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ปฏิหาร จากชาวบ้าน นี่แหละ ต้นตะเคียน ต้นดำๆกลายเป็นสีขาว
นี่คุณมาปะแป้งโรยแป้งกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ชาวบ้านก็เดินทางมาแหละหลังจากที่ทราบข่าวอย่างที่บอกค่ะ
มาจากทั้งใกล้ก็มากันหมดเดินทางมาที่บริเวณนี้เลย
บางคนก็มากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อ
ส่วนบางคนเอามาแล้วทั้งทีขอซะหน่อยก็แล้วกัน
ขอโชคขอลาบกลับไปด้วยได้ไหม
หลังจากที่ไหว้ขอโชคขอลาบเสร็จก็จะใช้แป้งเนี่ยค่ะลูบรูปศีรษะตัวเองก่อน
สาธุปั๊บเสร็จปั๊บก็นำแป้งเนี่ยไปรูปบริเวณท่อนตะเคียน
รูปที่บริเวณท่อนตะเคียนแล้วจะเห็นอะไรยังไงหรือไม่อันนี้เราไม่รู้
แต่ที่รู้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ดูเป็นภาพแห่งความรักคุณเห็นไหมดูธนุถนอมดูแบบ ท่านปู่ท่านย่า
เป็นภาพแห่งความรักความภาพประทับใจ
ถูกต้องเป็นภาพที่ดูแบบมอบความรักให้แก่ท่อนตะเคียน
มีความละเอียดประนีตบรรจงในการรูปไลค์ไป
คุณจะไปถูถูอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ปู่กับย่า จะเจ็บ
ผมเชื่อนะหรือไม่ก็เสี้ยนจะตำ
ผมเชื่อจริง เชื่อจริง จริง
เชื่อดิฉันใช่ไหม เชื่อในจินตนาการของคุณ ไปของคุณ คุณคุณลองสังเกตสัง
ชาวบ้านเวลาเขาไปขอตะเคียนแล้วเขาเอาแป้งไปโรยเขาค่อยถูกันนะเห็นไหมค่อย
วนวนวนทำไมมีท่า
ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เรื่องของท่อนตะเคียนที่พบเจอใหม่ก็มีอยู่เยอะ

ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนที่พบเจอกันอยู่เยอะนะ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ

เป็นเรื่องความเชื่อนะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย